คนใส่เสื้อแบบนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โห

เพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ
เป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่สองยักษ์ใหญ่

มอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
เปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองครับ
ที่จะช่วยให้คนไทยนั้นไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ

คุณผู้ชมสามารถจะเป็นผู้โชคดีได้ครับ
นี่คันแดงแบบนี้เลย
คุณผู้ชมตกแต่งสไตล์คาราบาล
ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมไปหาซื้อแบบนี้ไม่ได้นะ
ใช่ นะฮะมีเฉพาะแคมเปญนี้เท่านั้น
รางวัลพร้อมกับทองคำแท่งมูลค่า
ล้านบาทอีกสามรางวัลทุกเดือนเลย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะกติการ่วมสนุกง่ายเลยนะคะ
แค่เขียนบีบแล้วก็ส่งร่วมมาทางรายการนะคะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่าได้ทั้งสองฝาเลยนะคะ
นี่แหละค่ะฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ค่ะ
พร้อมด้วยชื่อนามสกุลแล้วอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์นะ
บนกระดาษด้วยลายมือของคุณเลย
หลังจากนั้นพับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดง
แล้วคุณก็บีบฝาให้มันแน่นนะฮะ
ส่วนฝาที่สองฝาคันโซคูณสองนะฮะ
เขียนคำว่าตับเขียนมาแบบนี้
แล้วก็ชื่อนามสกุลพร้อมด้วยเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือเช่นเดียวกัน
หลังจากนั้นพับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วก็บีบให้แน่นค่ะ
หรือจะเป็นร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือส่งมาที่ตู้ปอนอสองบางปะกงฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์เนี่ย
ส่งได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวัน
ผ่านทางรายการตลอดข่าวนะเวลาเก้าโมงครึ่ง
จะประกาศผู้โชคดีคนแรกวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ

นอกจากนี้นะคะคุณกมลดิตสมุทรโคจรค่ะ
รองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ
ยังออกมาเปิดเผยด้วยว่าท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจชะลอตัว
ค่าครองชีพประชาชนพุ่งสูงขึ้นแบบนี้
รวมไปถึงต้นทุนของการผลิตสินค้าที่สูงขึ้น
อย่างเครื่องดื่มคาราบาลเองก็ประสบกับภาวะต้นทุนการผลิต
ทั้งราคาพลังงานวัตถุดิบอย่างน้ำตาลเอง
ก็ต่างปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่คาราบาลค่ะในฐานะแบรนด์เครื่องดื่มระดับโลก
ยืนยันว่าจะคงขายที่ราคาเท่าเดิมคือ สิบ บาทเท่านั้น
คาราบาลแดงใหม่เพิ่มคุณค่าไม่เพิ่มราคา สิบ บาทเท่าเดิม
และยังได้ลุ้นรางวัลมอไซค์แล้วก็ทองล้านอีกด้วยค่ะ
แบบนี้นะแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
ได้มอไซค์ส่งฝาบาวแดงแล้วก็ฝาคันโซมาได้นะคะ ใช่ครับปิดท้าย